คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของกินกันต่อนะคะ
จะพาไปดูขนมโบราณของขึ้นชื่อของจังหวัดสุโขทัย
ใครไปเนี่ยจะต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับมาฝากแน่นอน

เดี๋ยวพาไปดูวิธีการผลิตขนมถั่วทอด

เปิบพิษดารเจ้าแรกเจ้าเดียวของสุโขทัยจ้า
นางประภาษีทองปากน้ำอายุหกสิบปีหรือครูแจ๋วค่ะ
กำลังสาธิตวิธีการทำขนมโบราณอย่างเช่นขนมถั่วทอดแบบนี้
ซึ่งเป็นขนมขึ้นชื่อของสุโขทัยเลยนะคะ
โดยเฉพาะสูตรของทางร้านเห็นป้ายสัญลักษณ์รู้เลยนะ
ร้านถั่วทอดลอนสินสองร้อยปี
เจ้าต้นตำรับเปิบพิษดารดั้งเดิมแล้วก็เจ้าแรกเจ้าเดียวของสุโขทัย
ที่บอกเลยว่าแหม่รสชาติถั่วทอดที่นี่ถูกปากทุกคนแน่
กรอบมันอร่อยไม่เหม็นหืน

มันก็จะเลือดออกนะคุณ

บอกว่าที่นี่เขามีเคล็ดลับความอร่อยด้วยนะคะ
เพราะว่าส่วนผสมของเขาใช้ส่วนผสมที่สดใหม่ถั่วก็ใหม่มากเลยนะคะ
แล้วที่สำคัญเห็นไหมว่าเขาทอดด้วยอะไร

มันจะทอดกับน้ำเปล่ามันจะกรอบไหมล่ะ ถามว่าทอดกับอะไร

มันก็จะให้กลิ่นแบบหอมเพิ่มความหอมความอร่อยเข้าไปนะคะ
ครูแจ๋วเจ้าของเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าจุดเริ่มต้นของถั่วทอดคือมีที่มาตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
ด้วยฝีมือของคุณป้าทั้งสามคนสามพี่น้องเนี่ยนะ
มีคุณป้าจรูนป้าจำรัฐแล้วก็ป้าบุญทวนมังกรนะคะ
นำถั่วทอดลอนสินของคุณป้าทั้งสามคนไปถวายแด่หม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิต
และก็ทรงโปรดขนมถั่วทอดมากจนกลายเป็นที่โด่งดังแล้วก็มีขึ้นชื่อมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง
ทอดรอนสินสองร้อยปีนี่เป็นรุ่นหลานแล้วค่ะ
รุ่นแรกคือป้าทั้งสามคนค่ะเป็นคนทำถั่วทอด ขายในท้องตลาดแล้วก็มาโด่งดังตอนที่ว่าหม่อมเจ้าวิภาวดีรังสิตค่ะ
ได้มาที่สุโขทัย แล้วก็ไปเผยแพร่ที่กรุงเทพค่ะ
คงว่าเราคงความเป็นเดิมของป้าคือว่าสูตรเขาใส่อะไรเราก็ใส่ตามตามเขา แล้วก็ใหม่สดเสมอค่ะ
ส่วนที่มาของชื่อถั่วทอดลอนสินสองร้อยปีมาจากอะไรรู้ไหมคุณ
ยังไงอายุของคุณป้าสามคนรวมกัน ได้สองร้อยปีนี่คือปีพศสองพันห้าร้อยห้านะ โอ้โห
ถ้าเราทำแข่งเนี่ยถั่วทอดพันปีหมื่นปีแล้ว โอ้ยโบราณขนาดนั้นเลย สุดยอดจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ต่อมาก็ได้รับประกาศจากแม่ช้อยนางรำในการรับประกันคุณภาพมาตรฐานของเปิบพิษดารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วย
ก็กลายมาเป็นชื่อทางการว่าถั่วทอดลอนสินสองร้อยปีต้นตำรับเปิดพิสดารเจ้าแรกเจ้าเดียวของสุโขทัยชื่อยาวมากนะคะ
ปัจจุบันหลังจากครูแจ๋วลาออกจากข้าราชการครูเนี่ยนะคะก็เริ่มสืบทอดขั้นตอนการทำขนมถั่วทอดอย่างจริงจังมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
แล้วก็เคยมีโอกาสถวายขนมถั่วทอดแด่สมเด็จพระเทพด้วยนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ
ซึ่งสมเด็จพระเทพเนี่ยทรงโปรดขนมถั่วทอดของที่นี่มากเลยนะคะก่อนที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นสินค้าโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ประจำตำบลคลองตาลอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
เขาขายแบบรูปลักษณ์แบบนี้มานานแล้วด้วยนะ
ใช่เนี่ยดูยี่ห้อสัญลักษณ์โลโก้เขาแบบนี้อร่อย

แล้วถั่วเขาจะมีความหอมเพราะว่าอย่างที่บอกเขาทอดด้วยน้ำมัน

ที่แบบมีเตาถ่านข้างล่าง
เอาล่ะไปทานก็ได้คือมันไม่ได้มีถั่วอย่างเดียว
ถ้าสังเกตเห็นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะมันจะเป็นเผือก

ที่มันสดใหม่นะของแบบนี้ต้องกินกรอบใหม่เลยนะคะคุณผู้ชม